เป็นความใหญ่ยักษ์ของสุ่มจับปลา
สุ่มจับปลาสีทองรอบดักปลาสีเงิน

รอบดักปลาธรรมดาใช่ไหมสุ่มดักปลาธรรมดา
แต่คราวนี้เป็นรอบกับสุ่มยายักษ์แล้วมีสีเงินสีทองด้วย
ไม่รู้ว่าเอาไว้ดักเงินดักทองหรือเปล่า

นี่น่าจะดักปลาโลมาหรือไม่ก็ปลาวานได้นะครับ
ได้ค่ะได้คุณชนะทั้งตัวด้วย
นี่ดิฉันบอกแล้วว่านี่คือหน้าตาของสุ่มจับปลาสีทอง

ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์จับปลาจริงนะคุณ

คือเขาทำขึ้นมาให้มันใหญ่จากอุปกรณ์จับปลาทั่วไป
ก็ถูกนำไปตั้งโชว์ไว้ริมถนนสายสีบัวทองแสวงหา
หน้าสาราประชาคมบ้านคลองชะอมตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองค่ะ
นายถวินแจ่มกระจ่างกำนันตำบลศรีบัวทองบอกว่า
ชาวบ้านและผู้นำชุมชนร่วมกันทำสุ่มจับปลาแล้วก็รอบดักปลาขึ้น
เพื่อต้องการให้ประชาชนและเด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตอาชีพ
การหาปลาเลี้ยงชีพของบรรพบุรุษ

ตามแบบภูมิปัญญาของชาวบ้านนั่นเอง

สมัยที่ปู่ย่าตายายได้สืบสานวัฒนธรรมมา

ได้รู้ว่าวิถีชีวิตคนเดิม
เขาทำมาหากินหรือทำอาชีพ

แบบที่เราหาปลาหาปูหาหอย

เรื่องสุ่ม เรื่องรอบ เรื่องไซ
อีกหลายอย่างที่ที่เด็กๆ
จะต้องศึกษาเรียนรู้ว่า จะ
วิถีชีวิตเนี่ยดั้งเดิมคืออะไร
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วพบเห็นแบบนี้
เขาบอกว่าพากันไปถ่ายภาพ

พร้อมกับชื่นชมด้วยว่านี่มันเป็นสิ่งของที่มันหายากมากนะ
คือเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จักสุ่มจับปลารอบดักปลาแบบนี้แล้ว
ทางชุมชนเขาก็เลยร่วมกันจัดทำขึ้น
เพื่อที่จะให้เราไม่ลืมรากเง่าของตัวเอง
อาชีพจับปลาเป็นอาชีพที่แบบอยู่กับชุมชนมาอย่างยาวนาน
เด็กรุ่นใหม่จะได้รู้จักวิธีการจับปลาแบบโบราณด้วยนะคะ